สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและคุณสุพัสรา
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อย่าไหว้สิ คนที่แก่กว่าไหว้คนที่เด็กกว่านะ ทำไมครับ
เดี๋ยวอายุสั้น พูดถึงเรื่องอายุอีกแล้วอยากจะเดินออกไปเลยทีเดียว
จริงพวกคุณสองของคนเนี่ยก็คือเป็นรุ่นพี่ดิฉันทั้งนั้นเลย
โอ้ยก็ปีเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ถ้ารักกันจริงอย่าคุยถึงเรื่องของอายุแต่วันนี้คุณผู้ชมฮะ
อยากให้คุณผู้ชมดูเราไปแบบยาวเพราะเรามีของรางวัลมาแจก
คุณผู้ชมจะต้องดูดีถ้าคุณผู้ชมดูรายการเราดีคุณจะได้ไปดูหนังด้วย
เรื่องทิศน้อยหลายคนบอกว่าอยากไปดู
เพราะฉะนั้นดูเราไปยาวนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีคำถามด้วย
บอกคำถามคุณผู้ชมไปก่อนเลยแล้วคำตอบไปหาเอาในรายการเด้อ

ถามว่าดิฉันเนี่ยดาวเนี่ยค่ะใช้ภาชนะทำอะไรตุ๋นไข่
เดี๋ยวนะ คุณดาวใช้ภาชนะอะไรมาตุ๋นไข่
ค่ะ ใครมันจะไปรู้ล่ะนุ้ย
ถ้าคนที่ติดตามรายการของเราโดยเฉพาะช่วงชุมชนต้องแชร์
คุณจะรู้แน่นอนว่าพี่ดาวเนี่ยใช้อะไรตุ๋นไข่
ดังนั้นตั้งใจดูอย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ
เพราะว่าท่านที่ตอบถูกต้องที่สุดและเร็วที่สุดหนึ่งท่าน

คนพาแฟนพาเพื่อนพาพี่พาน้องอะไรไปก็ได้

ใช่แล้ววันนี้จะได้รู้เลย
เพราะประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้ายรายการค่ะ ใช่
และที่สำคัญที่สำคัญต้องติดแฮชแท็กด้วย
ติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่านั่นคือตัวคืนคุณจริง
ริงค่ะ ย้ำกันตรงนี้นะถ้ารู้ตัวเป็นผู้โชคดีแล้วเนี่ย
อย่าลืมติดต่อเรากลับมาด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอบถูกต้องที่สุดเร็วที่สุด
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์กันเข้ามาด้วย
หนังเรื่องนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์วันพรุ่งนี้นะ
ใช่ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้า อ่าคุณผู้ชมก็จะได้ไปชมเนี่ย

แต่ผมว่ามันน่าจะมีหลายรสชาติในหนึ่งเดียว
ดูนักแสดงนำก็ระดับตำนานแล้วนะคะ

แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามไปจนทั้งรายการ
แล้วคุณจะรู้ว่าดาวใช้อะไรทำไข่ตุ๋น
ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันรีบสแกนเลยนะครับ
ไปที่เรื่องแรกมาอัปเดตให้ได้รับรู้กันหน่อย
จริงหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วเรื่องของการหยุดรถ
เมื่อเราขับไปเจอกับทางม้าลายต้องชะลอรถก่อนนะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ยอมหยุดรอแล้วก็ตรงนี้มีโทษนะ
มีโทษปรับเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วนะจากตอนแรกพันหนึ่งนี่ปรับถึงห้าพันแล้วนะครับ
ไปดูเรื่องนี้นะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะ
เรื่องของกฎหมายจราจรใหม่
คือหากไม่หยุดรถให้คนข้างทางม้าลายเนี่ยจะมีโทษปรับสูงสุด
ไม่เกินสี่พันบาทเผลอไปถึงห้าพันก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณี
แต่อย่างนี้นอกจากถูกปรับแล้วเนี่ยอาจจะถูกตัดแต้มด้วยนะ
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วห้ากันยาปีที่แล้วนู่นแหละครับ
แต่จากเดิมตอนนั้นกฎหมายเดิมคือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน ใช่ไหม
ตอนนี้ก็สูงสุดไปไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ
อะหากเห็นคนที่เดินข้ามทางม้าลายแบบนี้รถนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
ต้องชะลอแล้วก็หยุดให้คนเดินข้ามก่อนนะครับ

ผมย้ำตรงนี้แล้วกันเป็นทริคถ้าเห็นแล้วหรือไม่ก็คุณก็รู้อยู่แล้ว
ตรงนี้เนี่ยมีทางม้าลายขับช้าไว้ก่อน
ขับช้าแล้วก็รอจังหวะถ้ามีคนจะรอข้ามแล้วก็หยุดเท่านั้นเอง

แต่ว่าหลายจุดหลายพื้นที่เนี่ยทางมาลายเขาก็จะมี

ก็ให้เช็คสัญญาณจราจรตรงนั้นให้ดีด้วยนะครับ
มาย้ำกันถึงโครงการช็อปดีมีคืน
ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะก็ขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
แล้วไปลดหย่อนภาษีกันได้นะครับ
หลายคนก็ตั้งคำถามว่ามันใช้กับอะไรได้บ้างที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน
หนึ่งในสิทธิ์นั้นก็คือการขึ้นทางด่วน
ต้องเป็นทางด่วนดอนเมืองโทเวนะฮะ
และถ้าใช้เป็นประจำก็ใช้สิทธิ์ได้ด้วยนะครับ
สามารถลดหย่อนได้สูงสุดถึง สามหมื่น บาท

พูดง่ายๆก็เป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละ อะใครที่จ่ายเงินด้วยเงินสดหรือ คิว อาร์ Code นะครับก็นำใบเสร็จไปรับได้นะครับหรือว่าถ้าหากว่าจ่ายด้วย M-Pass หรือ Easy Pass ก็ใช้หมายเลขบัตรไปติดต่อขอใบกำกับภาษีได้ที่สำนักงานใหญ่บมจ. ค่ะ
ทางยกระดับดอนเมืองถนนวิภาวดีรังสิตก็ช่วงเวลาที่เขาทำการ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะครับ
ช็อปดีมีคืนใช้ได้ยาวไปจนถึงวันไหน
ย้ำตรงนี้หน่อยสิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ

ขึ้นโทเวย์ใช้ได้แล้ว
ก็เป็นเงินจำนวนประมาณสักสามหมื่นเต็มที่เท่าไหร่สี่หมื่นใช่ไหมครับเป็นแบบว่า
ใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส
ใช่ค่ะก็สะสมสะสมเล็กน้อยไปมันก็รวบรวมไปลดหย่อนภาษีได้

ส่วนข่าวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะตกอกตกใจว่า
คนไทยเนี่ยจ่ายค่าน้ำมันแพงที่สุดในโลกจริงหรือเปล่า

กรณีที่มีการส่งต่อข้อความกันสนั่นโซเชียลเลยนะว่า
คนไทยต้องแบกภาระจ่ายเงินซื้อน้ำมันที่แพงที่สุดในโลกนั้น

เรื่องนี้ค่ะมีการตรวจสอบกับทางบริษัทปตทจำกัดมหาชน

ก็บอกว่าข้อมูลนี้และการตั้งราคาน้ำมันนี้
จริงแล้วเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของประเทศนั้น
แล้วถ้าถามถึงประเทศไทยล่ะแพงสุดจริงไหม
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมตรวจสอบจากปตท.
พบว่าประเด็นนี้ไม่จริง

พูดง่ายทั่วโลกเนี่ยเราไม่ได้แพงสุดนัมเบอร์วัน

มันก็ขึ้นอยู่ แล้วแต่เงินในกระเป๋าเหรอ

คือเอาจริงก็มันก็ถูกอย่างที่คุณชิสาอ่านข่าวมา
คือมันก็แล้วแต่แต่ละประเทศ
แต่ถามว่าเราใช้แพงแค่ไหนก็

ถ้าหากอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน

ทุกวันนี้มันก็มีพลังงานทางเลือกเยอะแยะ

รถไฟฟ้าเนี่ยขึ้นด้านบนที่นั่งไป

ทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
เด็กนักเรียนสองคนค่ะนั่งรถเมย์
กลับมาจากโรงเรียนดีลงป้ายปุ๊บ
มีเด็กวัยรุ่นสองคนเดินตามมา
แล้วเข้ามาชกเข้ามาเตะเข้ามาต่อย
จนน้องเนี่ยเบ้าตาแตกเลยนะคะเอาดูภาพวงจรปิดค่ะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้ชัดเจนนะ
เอามาจากรถเมคันนี้นี่แหละค่ะ

คือยังไม่ได้ระบุว่าเป็นเรียนเทคนิคเรียนอาชีวะอะไรนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่มีคนเดินไปเดินมาด้วยนะ

ที่ซอยสมเด็จเจ้าพระยาเก้าค่ะ
เขตปากคลองศาลกรุงเทพบ่ายสามเมื่อวานนี้เองนะคะ
สอบถามพ่อของหนึ่งในนักเรียนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายเจ็บหนักเลยนะ

คุณหมอบอกว่ากระดูกใต้ตาหักกระดูกหนูแก้มแตกและข้อมือบวม

หลังเกิดเหตุพ่อติดต่อร้านจักรยานยนต์
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไปขอเขา

แล้วคุณพ่อนี่แหละบอกว่าจะร่วมกับตำรวจ
ช่วยกันดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่ก่อนและหลังเกิดเหตุค่ะ
ต้องเข้าใจหัวอกคนเป็นผู้ปกครองนะ

ใครเขาจะยอมอยู่ลูกมาโดนต่อยอย่างนี้

ทีนี้นะคะหลังจากที่ดูกล้องวงจรปิดหลายมุมไปแล้วเนี่ย

ขึ้นรถเมย์จากโรงเรียนสวนกุหลาบพร้อมกับลูกชายของพ่อนี่แหละ

หลังจากนั้นเดินหลังไปติดติดตามหลังไปติดติด
แล้วไปชกไปต่อยเขาตามคลิปเลย
พอหลังเกิดเหตุก็เดินกลับบ้าน
แล้วก็มีบางครั้งนะจะมีเตะลมด้วย

คือจะได้เห็นนะพอก่อเหตุเนี่ยเดินมาชิวอย่างนี้
เหมือนกับว่าเดินคุยกัน
ว่านี่เป็นไงเตะอย่างนี้เลยอะไรประมาณนี้
เดินเข้าซอยมาแล้วก็คุยกันมาตามปกติแบบนี้เลย
คุณพ่อเขาคุณพ่อของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เห็นภาพแบบนี้แล้วมันยิ่งรู้สึกสะเทือนใจนะ
เจ็บใจเนอะ ต้องมาเจออะไรแบบนี้เข้าให้อะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจจับได้แล้วหนึ่งคนนะคะ
เรียกมาคุยบอกว่าทำไปเพราะมันไส้

ขึ้นรถเมย์ด้วยกันเจอกันบนรถเมย์หมั่นไส้
อ้าวฟังเสียงคุณพ่อค่ะ

แล้วก็ยังพูดด้วยว่าถ้าไม่มีคนแบบตะโกนก่อน

ตอนที่ควบคุมตัวเขาหนึ่งในสองได้เนี่ย
เขายืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อน
แต่ด้วยความหมั่นไส้ นะครับ

ที่กำลังหลบหนีอยู่ตอนนี้ ลงมือ
พอฟังมาแบบนี้ลองถามใจนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ปกครอง
ได้ยินคู่กรณีเขาพูดแบบนี้
ไปทำร้ายลูกเขาหลานเขาหรือเป็นญาติคุณแบบนี้
แล้วพูดแค่ว่าหมั่นไส้ คุณจะรู้สึกยังไง
นะมันเป็น เหตุผลที่ ฟังไม่ ขึ้นน่ะแต่คุณพ่อนี่ต้องชื่นชมอย่างหนึ่ง
พ่อก็บอกว่าไม่ได้อยากจะไปล้างแค้น
หรืออะไรยังไงทั้งนั้นนะทั้งที่คนเป็นพ่อนะ
เขาบอกว่ายังไงซะจะขอดำเนินคดีทางกฎหมายเท่านั้น

คือตัวคุณพ่อเองเนี่ยนะคะบอกว่าเอาจริงเข้าใจนะ
ว่าการชกต่อยกันของเด็กวัยรุ่นผู้ชาย

ไอ้วิถีไปรอบทำร้ายเนี่ยมันไม่ใช่วิถีของลูกผู้ชายเขาทำ

คุณพ่อเขาก็เลยอย่างนี้จะต้องให้คุณตำรวจจัดการ
ให้คุณตำรวจช่วยและตัวคุณพ่อเองก็จะช่วย
หาภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
อย่าหาว่าลุงบ่นเลยนะไอ้วิถีอย่างนี้
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องไปลำบากผู้ปกครอง

แล้วเผลอถ้าไม่มีเงินให้เขา

ถ้ายังเป็นเยาวชนติดคุกไม่ได้ไปสถานพินิษฐ
มันจะเป็นอย่างนี้นะอย่าหาว่าลุงชนะบ่นนะ

แล้วถ้าเป็นสิบแปดก็คดีรับไปเต็ม
นี่ไง เป็นไงลุงชนะขึ้นเฉยเลย ตามนั้นล่ะค่ะ
เชิญลุงต่อเลยค่ะลุงลุงหายใจลึก หายใจแป๊บ
หายใจแป๊บ ไปต่อค่ะ เรื่องนี้ต้องลุงเพราะลุงเป็นทาสแมว
เรื่องที่แบบสะเตือนใจธาตุแมวกันบ้างดีกว่าคือเรื่องของเรื่องที่จังหวัดชนบุรีเพื่อนบ้านของบ้าน
หลังหนึ่งบอกทนไม่ไหวมีกลิ่นแบบเหม็นโชยออกมา
ช่วยกันนะช่วยกันบุกเข้าไปดูซิว่าในบ้านมันมีอะไรกันแน่เพราะกลายเป็นบ้านล้างไปแล้วไง
สุดท้ายไปพบภาพที่สะเทือนใจธาตุแมวมากเลยครับ
คุณดูเอาแล้วกัน ซากแมวฮะ ตายอยู่ในนี้ครับ โอ้โห สะเทือนใจจริงๆค่ะ อืม หลายตัว เลยค่ะ
บริเวณตรงนี้คือหมู่บ้านพัทยารุ่งเรืองซอยเนินพลับหวาน ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
คือเรื่องของเรื่องชาวบ้านแถวนี้เขาไปร้องผู้สื่อข่าวว่าเจ้าของบ้านหลังหนึ่งขังแมวเอาไว้
ขังแมวไว้ในบ้านเนี่ยสิบสองตัว มันไม่มีอะไรกินฮะขังมันเอาไว้อย่างนั้นจนกระทั่งมันตาย
แล้วมันยังไงต่อ กินกันเอง เพื่อประทังชีวิต โอ้โหทีมข่าวเราลงไปตรวจสอบด้วยนะฮะ
ตรงนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวมีย่าขึ้นรกและกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วฮะ
ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้เขาทนไม่ไหวไงเห็นเป็นบ้านร้างแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้มานานก็เลยมาช่วยกัน
เปิดประตูเข้าไปดูซิว่าข้างในมันมีอะไรกันแน่ พบว่ามีซากแมวตายเกลื่อนอย่างเงี้ย เหลือแต่ซากกระดูกอย่างนี้เลยอะ ค่ะ อุ๊ย กระดูกเลย
โอ้โหเอาไปถามหนึ่งในชาวบ้านนะครับนางสำรานวุฒิโนน บอกว่าต้องไปช่วยกัน
ทนไม่ไหวจริงแล้วส่วนใหญ่แมวมันตายอย่างนี้โอ้โหเป็นโครงกระดูกเลยอะ
นะเบื้องต้นตอนนี้นะมีชาวบ้านรับไปเลี้ยงอุปการะเอาไว้ก่อน สำหรับบ้านหลังนี้นะครับมีประวัติอย่างนี้ฮะเคยมีคนอยู่แล้วก็เลี้ยงแมวเอาไว้เป็นสิบตัว นานกว่าสามปีแล้วไอ้ตอนอยู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกจนกระทั่งเมื่อสองเดือนก่อนยังเมื่อสองเดือนก่อนนะเจ้าของบ้านเขาย้ายออกไปแล้วดันไม่ค่ะ อืม ได้เอาแมว
ในเทจเฟสบุ๊คอ่ะมีเยอะนะกุกค่ะใช่มั้ย
ไปแจ้งคุณตำรวจสภ.หนองปลือนะให้มาช่วยกันตรวจสอบด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยผมไม่แน่ใจจะต้องเอาผิดกับเจ้าของแมวได้หรือเปล่าเพราะถือว่าปล่อยปละละเลยไม่รับผิด
ฝากกันเอาไว้แล้วกันสำหรับใครเลี้ยงสัตว์นะคะ
ส่วนเรื่องนี้อยากจะรู้เหลือเกินว่าไปโดนตัวไหนมา
หนุ่มคนนี้ค่ะอาการเหมือนกับคลั่งอะ
เดินไปที่ถนนแล้วไปขวางทางเขา

เรียกว่าไม่ได้กลัวหล่นกลัวตายอะไรเลยค่ะ

พี่ทำไมพี่ทำไมนะ สวัสดีครับศูนย์รับแจ้งเหตุ

พี่ผมเอาไปที่สถานีตำรวจเลยได้ไหมครับเขา

พี่นะพี่ พี่ผมกลัวพี่
พี่ผมเอาเข้าปั๊มนะครับพี่ปั๊มหน้าค่ายนะครับ
โอ้

อะเจอชายแปลกหน้าเดินมาดักหน้ารถแบบนี้

พอถามว่าพี่พี่มาทำอะไรครับ

ไม่ทันไรผู้ชายแปลกหน้ากระโดดเกาะรถเลย

คนที่อยู่ในรถไม่รู้จะทำยังไง
ขับรถไปโทรแจ้งศูนย์ก่อศูนย์รับแจ้งเหตุไป
กะว่าจะไปให้ถึงสถานีตำรวจ เออเออเออ
แต่ไม่ไหวไม่ทันค่ะ ครับ
ชายแปลกหน้าคนนี้เหมือนหล่นลงมาที่กระโปรงหน้า

แล้วหล่นหล่นลงมาแบบ นี้พี่ เขายิ่งตกใจ ไง นี่ ลงมาแล้วโอ้โห

ใช่เสียงสั่นเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอเมืองตากนะคะ
ซึ่งทางด้านหนุ่มคนที่กระโดดเกาะรถคันนี้นะคะ
เป็นการกระโดดเกาะรถของนายธนกิจคันธเนศ
เขาเป็นสมาชิกอบตน้ำรึมอำเภอเมืองตาก

ถนนตรงนี้คือถนนจรดวิถีทองขาเข้าเมืองตากนะคะ
ในรถเนี่ยมีภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยสิบขวบนั่งมาด้วย

เขาเล่าให้ฟังว่าพอไปถึงปากทางวัดเขาสามงาม
เจอหนุ่มคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ ฮอนด้าสี ดำ พี่ทำไมพี่

จากนั้นมายืนขวางทางโบกให้จอด
เขาก็คิดว่าจะขอความช่วยเหลืออะไรอย่าง นี้หรือเปล่า เออมีอะไรหรือเปล่า

หนุ่มคนนี้ก็กระโดดเกาะรถเลยนะคะ
พี่ธนกิจเขาตกอกตกใจเลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะครับ
ทีนี้ทางตำรวจสภเมืองตากก็มาค่ะ

มาถึงก็มาพบผู้ชายคนนี้
ถอดเสื้อเดินอยู่ริมถนนหน้าค่ายทหาร
ซึ่งห่างจากปั๊มน้ำมันประมาณสักสี่ร้อยเมตร
ท้ายที่สุดเจ้าที่บุกเข้าชาร์จจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
ชื่อศักดิ์ เล่นอะไรมา ฮะ เล่นหมามา ชื่ออะไร กรณีสติไม่ดี ม้า ไปอบจจะ ชื่ออะไร ชื่อศักดิ์แค่นี้แหละ
ชื่อศักดิ์เหรอ ยิ่งศักดิ์ครับ ยิ่งศักดิ์ยิ่งศักดิ์ลูก
เร็วๆไหนอายุเท่าไหร่แล้วเราอะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ยังบอกชื่อตัวเองได้
ชื่อยิ่งศักดิ์ขำมี แล้วก็บอกด้วยนะว่า
เล่นอะไร เป็นจ็อกกี้ขี่ม้า
ขี่อ๋อขี่ม้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
ไม่ใช่จ๊อกกี้แล้วเสพยามา

ยาบ้านี่แหละนะคะเสพมาจนคุมตัวเองไม่ได้

เฟตามินอยู่ในร่างกายจริง
มีน่าล่ะฉี่ม่วงจะให้นอนง่วงอยู่ได้ยังไง

เลยต้องมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับคนอื่นเขานี่ไง
แต่เรื่องนี้ต้องชื่นชมคุณตำรวจอย่างหนึ่งนะ
เพราะว่าคนที่เขาโทรไปแจ้งเขาบอกอย่างนี้ว่า
ใช้เวลาไม่นานประมาณนาทีกว่า

อันนี้ก็ต้องชื่นชมทุกฝ่ายที่ทำหน้าที่ร่วมกันนะคะ
ส่วนคุณธนกิจผู้ที่เป็นเจ้าของรถปาเจโร่เองบอก
ไม่ติดใจเอาความเพราะว่ารถเขาเนี่ยแม้จะโดนทุบ

ถึงไม่ได้ติดใจเอาความแต่ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับ เขาดำเนินคดีกับชายคนนี้
กับนายศักดิ์ในฐานะที่เสพยาเสพติดนะคะ
เอาเหตุการณ์น่าตกใจหนึ่งมาดูเหตุการณ์น่าตกใจสองค่ะ

คุณลุงท่านหนึ่งนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเอง
หลังจากนั้นเห็นวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยาน

โอ้โหแล้วตุ้มใกล้เท้ามากเลยค่ะ

โยนระเบิดลูกปิงปองมาใส่คุณลุงค่ะ

คุณลุงนั่งอยู่หน้าบ้านเฉยเลยอะ

คุณลุงเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

โอ้โหแล้วระเบิดตรงขาพูดง่ายอะ

ใกล้เท้าซ้ายใกล้ขาซ้ายมาก

รีบเดินไปที่ประตูแล้วก็มองว่าวัยรุ่นหายไปไหนแล้วนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอดอกคำใต้พยาวค่ะ
คุณลุงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะชื่อคุณลุงประสูจน์ค่ะ
เจ้าของบ้านก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะ
ว่าตอนนั้นก็นั่งอยู่เก้าอี้หน้าบ้านนี่แหละ

ตอนแรกเลยนะคุณลุงคิดว่า
ถูกยิงเขาแล้วถูกยิงเขาแล้ว
แต่มองไปอ๋อฝุ่นตลบ

น่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ตกลงไปที่พื้น

เอ๊ระเบิดหรือว่าประทัดลูกปิงปองแน่
เอาฟังเสียงคุณลุงเล่าค่ะ

แต่มันก็ไปคับขี้คับขั้วแล้วก็

โหคือมอดอมันแม่นี่

คุณผู้ชมเราเห็นในคลิปอาจจะไม่ทราบว่าดังหรือไม่ดัง
หูอื้อเลย อื้อนี่คือดังมากนะ นี่ไง ไอ้ลูกระเบิดปิงปองเนี่ยไอ้
ระเบิดประทัดอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะดูลูกเล็กนะเคยเห็นอยู่ตอนเด็กๆเคยเล่นค่ะอ่า
แต่ตอนนี้เลิกเล่นแล้ว มันดัง มันดังมาก
ยิ่งไปใกล้ๆอย่างนี้ แล้วมันอันตรายด้วย ใช่มันคือระเบิดย่อมย่อมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะปาเข้ามาในบ้านคุณลุงแล้ว สืบไปสืบมา เอ้า เจ้าวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเนี่ย
ก่อเหตุด้วยความคึกขนองที่บ้านคุณลุงแล้วยังไปปาระเบิดใส่บ้านหลังอื่นๆด้วย
แบบนี้มันโอ้สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะ ใช่ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้กำลังออกตามหานะคะ
เพื่อเอาตัวมาอบรมสั่งสอนและแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบพฤติกรรม
แล้วนอกจากนี้ก็ต้องขอความร่วมมือร้านค้าในหมู่บ้าน ด้วย อยากขาย เออ จริงๆจริง
คือเอาจริงเขาก็ขอความร่วมมือเรื่องนี้ไปนานแล้วนะไอ้ประทัดเนี่ยนะ
ใช่ไหมพลูดอกไม้ไฟบางทีมันอาจจะต้อง พึ่งพาเรื่องของทางกฎหมายเกี่ยวกับใบอนุญาตที่จริงจัง
ที่จะสามารถขายได้และต้องไม่ขายให้กับเด็กอายุต่ำกว่าเท่าไหร่ก็ว่าไป
ไม่งั้นมันก็จะวางขายแบบนี้เกลื่อนไปหมด
แล้วก็มีเด็กบางคนเนี่ยเล่นและกำและโยนไม่พ้นเอามือแตก เป็นแผลบาด
หมายถ้ามันแบบปฏิบัติจริงได้แล้วก็มีความเข้มงวดจริง
มันก็น่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ประเด็นคือเราก็ละเลยไง
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับนี่เลยใบขับขี่

หน้าผมจะใหญ่เหลี่ยมบูลลี่ตลอดเลยใช่
เรื่องของใบขับขี่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

และสามารถทำได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ
เล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะว่าทางกรมการขนส่งทางบกครับ
เขาได้จัดโครงการอบรมเสริมความรู้
ก่อนทำใบขับขี่ในวันเสาร์อาทิตย์โดยปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ
จะเปิดอบรมตั้งแต่วันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้ไปจนถึงวันที่สามกันยายน
เป็นการอบรมความรู้ห้าชั่วโมงของกรมการขนส่งทางบกวันเสาร์เนี่ยจะเป็นการอบรมและ
ทำข้อสอบเนี่ยทำสอบข้อเขียนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะสอบภาคปฏิบัติต้องมาอบรม
แล้วก็ทำการสอบเนี่ยสองวันนะครับก็ได้รับใบขับขี่ไปเลย
กฎเกณฑ์ของผู้ที่มาอบรมก็คือต้องอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปและไม่เคยมีใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะครับ
สมัครได้ด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็เข้าอบรมได้ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพในพื้นที่ห้ากรมการขนส่งทางบก
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะ ค่ะ
เพราะว่าเอาจริงถ้าใครที่เพิ่งจะเคยอบรมใบขับขี่ครั้งแรกเข้าใจแหละมันจองยาก
ใช้เวลานาน ด้วยค่ะ แล้ว มันใช้เวลานาน แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อเป็นการทดสอบไงว่าคุณ พร้อมแล้วที่จะใช้ยวดยานพาหนะจริง ค่ะ
ทำให้ถูกต้องกันนะคะส่วนตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวต้มในตำนาน
ร้านนี้เปิดมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้ว เออจะอร่อยเด็ดแค่ไหนติดตามกันใน สบัด รอบกรุงว้าว สบัดรอบกรุง
อันนี้แหละอันนี้แหละอันเมื่อกี้แหละผักบุ้งนี่แหละ ผักบุ้งหมูกรอบ
มีหน้าคุณสายตาดีมากเลยชอบกินผักบุ้ง
เออตาหวานตาดีแล้วมีมีซุปนะมีพวกปลาทอดมีหมูกรอบใดมากมายโอ้โหน่าทานทุกเมนูจริง
หอยลาย เออหอยลายอย่างนี้ชอบเลย

จำชื่อร้านให้ดีค่ะชื่อร้านข้าวต้มบวรนะคะเปิดมานานกว่าหกสิบปีค่ะ
ร้านนี้อยู่หน้าวัดบวรนิเวศกรุงเทพมหานคร

มีคนเคยชวนคุณไปกินข้าวต้มอย่างนี้หรอ?

ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าหมอเข้าครัวไปดูกันได้

นะคะว่ามีเมนูอะไรอีกนะเขาขายกี่โมงกี่ยามก็ตามไปได้
ชื่อร้านข้าวต้มบวรอยู่หน้าวัดบวรกรุงเทพค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูน้องหมาแต่น้องหมาตัวนี้

เบื่อมากเลยเบื่อน้องที่เป็นคนมาก
เมื่อไหร่เธอจะโตเนี่ยเล่นแรง สกิดยิ้ม

ชีวิตแม่มันฉันนักหนา
ไอ้หนู เอารักแหละ เล่นเล่นรถ
ด้วยกันนะ โอ้ยรถคว่ำแล้ว

ใช่แต่ว่า ดูหน้าน้องด้วยดูตาน้องด้วย
รักแหละโอ้โหดูอุ้มดูโอ๊ยเอาเลี้ยงเนาะ

มันน่าเอ็นดูน่ารักแต่เบามือหน่อยลูก
สุนัขเนี่ยเขาก็ยังกระดูกอ่อนอยู่นะเขาเป็นหมาน้อยอะ

เอาคลิปนี้น่ารักดีนะคะ จาก TikTok ที่ชื่อว่าคุณโอปอมากๆนะจ๊ะ จ้า
เพลงทรงอย่างแบดเป็นที่นิยมมากในวัยรุ่น
ฟันน้ำนมแล้วก็เด็กที่โตมาหน่อยเขาก็ชอบ

แน่นอนฮะวัยรุ่นอีกยุคนึงเขาก็ชอบ

อะเป็นไงไม่ธรรมดา

เขาก็ขึ้นใช่ไหมล่ะทำนองดนตรีก็มาก็ร้องตามที่
ตัวเข้มมันผ่านพยันชนะตัวอักษรเขาก็ร้องตามนั้น
ทรงอย่างแบดแต่อย่างบอยก็ร้องอย่างนี้

ไม่ใช่แค่วัยรุ่นกลุ่มนี้ นี่วัยรุ่นอย่างนี้ ก็ร้องแบบนี้เหมือนกัน ค่ะ อ่า
เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ไม่จำเป็นจะต้องร้องตามสมัยนิยมก็ได้ นักร้องนำไง
นำนำเพื่อนนำทุกอย่างที่ทำได้ เนี่ยฮะ
แต่ละรุ่นแต่ละยุคเขาก็มีสเต็ปการร้องดนตรีที่ไม่เหมือนกัน

ก็ในยุคนึงสมัยหนึ่งดนตรีมันก็จะอีกแบบนึง
พอเปลี่ยนยุคดนตรีมันก็จะอีกแบบหนึ่ง
จังหวะลูกกรุงไหม

เป็นอีกแบบหนึ่งไง เห็นเขาร้องทรงอย่างแบดเป็นลิเกเป็นหมอลำ เป็นเหมือนกับมโนราก็มีสวดภาคใต้อะไรก็เยอะไปหมด มันร้องได้หลายอย่าง

เอามาให้ดูกันเพราะอยากชื่นชมนักดนตรีรวมไปถึง
อยากจะชื่นชมคลิปติ๊กต๊อกนี้ด้วยนะฮะ
จากคุณจิ๊บนิน้อง
น่ารักมากเลย ครับ ไปดูเพิ่มได้
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้พาไปเที่ยวที่ชุมชนดินมดแดงนะคะ
ที่จังหวัดลบบุรีไปสร้างบ้านดินแล้ว
วันนี้พาไปดูอย่างอื่นที่เขาสร้างรายได้ในชุมชนกันบ้าง
ต้นไผ่คุณผู้ชมค่ะต้นไผ่เนี่ยสร้างรายได้ตั้งแต่รากจนถึงใบเลยนะ
และนอกจากนี้ดิฉันจะไปทำไข่ตุ๋น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงคำตอบอ้าวเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ผมย้ำตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับผู้โชคดี
หนึ่งท่านที่จะได้รับตัวดูหนังเรื่องทิศน้อยสองใบ
ตอบคำถามมาว่าน้องดาวคุณดาวสุพัสราของเราเนี่ยเขาใช้ภาชนะอะไรมาตุ๋นไข่

ก็จากสกรูปที่จะได้ดูต่อไปนี้อ้าวสกู๊ปชุมชนต้องแชร์เนี่ยนะคะ
จะบอกว่าดาวใช้ใช้ใช้
เดี๋ยวก่อนสิให้คุณผู้ชมเขาได้ดูจะรีบบอกทำไมเรา
แต่คุณผู้ชมมีบางท่านเดาอย่าเพิ่งตอบนะคะขอให้สกุ๊ปจบก่อนแล้วคุณก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์มา
แล้วติดแฮชแท็ก เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะเร็วที่สุดถูกต้องถึงจะได้รางวัลไปนะคะ
เอาพร้อมหรือยังที่จะไปหาคำตอบพร้อมกัน ตามได้เลยใน พร้อมแล้ว ชุมชนต้องแชร์ สวัสดีสวัสดีค่ะ เจอดาวที่ไหนสนุกสนานที่นั่นแน่นอน ไม่ไผ่นี่มีประโยชน์หลายอย่างอย่าสิตัดมัน
ถิ่มหลายเด้อไม่ไผเฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ด เฮ็ดบ้องก็ได้บ้องอะโทษท่านโทษนะคะบ้องบ้องขลามมันบ่คะ ว่ากันแล้วคุณผู้ชมดาวเนี่ยไปไหนไม่ได้จริงๆ เฮ็ดส้มก็ได้ บ้องก็ได้
เพราะว่ายังคงต้องอยู่ที่ชุมชนบ้านริมมดแดงอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
และข้างหลังนี้ไม้ไผ่ไผ่ไผ่ไผ่ไผ่
ว่าแต่เอาไปทำอะไรเหรอไม้ไผ่
แต่ผู้รู้ยังไม่มา
แต่คุณผู้ชมว่าจังไหน
ม่วนบ่เมื่อกี้น่ะล่ำข่อยล่ำม่วนบ่

ว่าผู้รู้ที่มีชื่อว่าคุณลุงทองสุขนั้นอยู่ที่ไหน

พี่ท่าทางจะทำงานที่นี่แหละสินะ

ไปตรงนี้ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงไปตรงนู้น

เห็นด้านหลังมีป่าไผ่เยอะแยะเลย

ตอนนี้เรามาต่อยอดเรื่องการเจาะน้ำไผ่ครับ

ไปเลยค่ะ

กับภาพไป

รอรื่น โอ้โห หล่อลื่นขนาด
เพราะอะไร น้ำไผ่จากต้นนี้ครับ
ไปหาน้ำไผ่กันต้นนี้ได้ไหมคะ
เหลือ ต้นนี้ต้นนี้แร่ธาตุสารอาหารเยอะ คุณลุงดู

มีขวด แล้วก็มีหลอดเล็กๆเนี่ย ค่ะ

ช่วยเหลือคนนะครับขอประทานน้ำให้เยอะๆหน่อยนะครับ

หลังจากที่เขาหยดลงมาหยดแรกแล้ว
เหนือสิ่งอื่นใดอยากเข้มอยากสวยลื่น

หลังจากที่เราไปเจาะน้ำไผ่มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้เวลาชิมมาเลยค่ะ
ก่อนหลายคนเห็นขวดแบบนี้เอ๊ะวายหรือเปล่า

ไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะ อย่าหาว่ามาดื่มแอลกอฮอล์โชว์ไปเลยค่ะต้องครับ

ไผ่ประโยชน์เขาไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับ มีเยอะแยะเลย
อยากรู้ไหมว่าเอาไปทำอะไรได้อีก

อ้าวอาจารย์ตุ้ย อะ โอ้ยกำลังไปหาของกินพอดีโอ้ ยโอ้ยโอ้ย ไปฝรั่งไป สาย เอาเอาเอา เอาเอาแวะก่อนแวะก่อนนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่กับข้าวนี่ดูมาดูมาทำแบบ
ข้าวแบบภูมิปัญญา จะทำไข่

จะตุ๋นเนี่ยจากหม้อเป็นบองข้าวหลาม ไปทำไข่หลามกันเลย บองข้าวหลาม โอ้ยพองแล้วอะ พองแล้ว โอ้โหอาจารย์พักหนึ่งเลยนะเนี่ยไข่ตุ๋นอะ

ที่รอ ถ้ามันยังไม่สุกอย่างเราก็มาร์กหน้าด้วยดินสอพอง เป็นภูมิปัญญาของ อ๋อ

เขียนหนังสือ
นี่ก็คือดินสอพองเนี่ยที่เราเอามาทำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มันมันไม่เหมือนดินสอตอนที่เขียนตอนเด็กๆเลย น้ำมันดินสอเขียนหนังสืออันนี้มันดินสอพองมีแต่ที่ลพบุรี

วางแล้วก็นี่เลยใส่ซอสเลยซอสซอสซอสน้ำเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ย

อ่าแล้วคนเลยคนคนคนคนคน

ค่ะ เรายังสามารถเอามาทำความสวยได้ด้วย
ได้ด้วยเหรอ ได้สินี่นี่

แต่ว่าสนุกจริงเต็มอิ่มจริง

บ้านนอก อ๋อวันนี้ขอบคุณอาจารย์ตุ้ยมากๆนะคะ ครับ

แป๊บเดียวหมดวันแล้วค่ะ

สำหรับการบุกการตะลุยชุมชนบ้านเด่นมดแดงอำเภอเมือง
จังหวัดลบบุรี
สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน

วันนี้ลาไปก่อนพี่ดัดสวัสดีค่ะ

เราได้รู้ถึงเคล็ดลับความสวยของคุณสุพัสรากันแล้วนะครับ

เขาใช้อะไรทำไข่ตุ๋น ถ้ารู้แล้วรีบตอบมานะเดี๋ยวจะหาผู้โชคดีใครตอบถูกแล้ว

เราพักกันแป๊บเดียวจะพาไปดูค่าย

ต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมบุกเข้าไปยังค่ายลูกเสือ
ไปดูหน่อยซิว่าเขาสนุกสนานกันขนาดไหนกับกิจกรรมนี้ครับ
ก เลิศค่ะ เออ ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เออ สโล

ไม่แพ้ชาติใดในโลก

ตั้งใจผ่านกิจกรรมนี้ไปให้ได้

ได้ว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องกลุ่มนี้

สะพานที่มันเหมือนแบบเป็นลวดสลิงสะพานเชือกอย่างเงี้ย ค่ะ

ถ้าทรงตัวไม่ดีนี่คือหล่นนะคะ

ไม่ใช่ว่าอยู่ทางเดียวกันแล้วก็โอ้โหแล้วก็ไปหมดทั้งแถบเลยอะ

น่ารักปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าววันนี้นะคะ

เอ๊ะ อ๋อ เป็น อะไรคะ?
เป็น แต่อยากจะให้ดู เป็นอะไรต้องดู

ดาวใช้อะไรทำไข่ตุ๋น ครับ

ผู้โชคดีเป็นใครไปดูเลยครับ

ขอแสดงความยินดีกับคุณชานม

ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันไหมแต่เขาชื่อแบบนี้

เป็นผู้โชคดีตอบถูกตอบไว้นะฮะ

เพื่อที่จะรับตัวดูหนังไปเลยสองใบ

หรือจะไปกับชาดำเย็นก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ

ภาพปิดท้ายวันนี้นะคะเป็นแมวตุ้งแช่
เออแมวตุ้งแช่

รายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลา
ลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สบ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์